ไอซ์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการ

Perfection. แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ อ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจะหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

หอมหอม ไหนไหน

ไม่ใช่บอกแล้วไงว่าไม่ได้หมายถึงตัวอภิษนี่
ไม่ได้กินเหรอกินอาหาร

ยังไม่เห็นได้กลิ่นเลย

เชฟกระทะหล่อของเราในวันนี้ไงเนี่ย

กลิ่นเขานะอาหารของเขาก็หอมหอม

จบเลย ก็แค่นั้นเองอะถูก ต้อง
ไม่เจอตั้งนานคิดถึงคิดถึงน้องเขาอยากเจออยากเจอ

พูดเลยนะว่าไม่ต้องให้พี่กาวเดาตั้งแต่แรกว่าหอมอะไร
ถ้าบอกว่าเชฟเกมมาก็จบแล้วไหม

เมื่อกี้เนี่ยบอกไปตั้งนานแล้วบอกไม่เห็นได้กลิ่นเลย
พอบอกเชฟเกมเนี่ยปากหวานใช่นะ
นี่หอมมาจากตรงนู้นเลยอะ ดี ดี พอพอพอถ้างั้นไปเจอเขาเลยดีกว่า ในช่วงนี้ ค่ะ เชฟกระทะหล่อ เชฟกระทะหล่อ
ยินดีต้อนรับการกลับมาของเชฟสุดหล่อหน้าตี๋ เชฟหนุ่มน้อยหน้าตาดีเกาหลีสไตล์ เชฟเกมค่ะ
ยังเก่งเก่งขนาดจับมีดหยิบตะหลิวเข้าครัวทำกับข้าวได้ชำนิชำนาญ
จนเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองได้ในขณะที่มีอายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น
ถึงหล่อถึงเก่งแบบเนี้ยยินดีต้อนรับการกลับมาอีกครั้งมากๆเลยค่ะ
ว่าแล้วก็อย่ารอช้าไปหาเชฟเกมกันเลยดีกว่า
วันนี้จะมาทำอะไรให้เราทานคะ
อะไรมาทำไมหล่อขึ้นกว่าเดิมอีกอะ
ไปดัดฟันเพิ่มครับ โอ้ดัดฟันเพิ่ม

นี่เราไม่เจอพวกเราตั้งหลายเดือน คิดถึงไหม

เหมือนน้องเขาโดนบังคับยังไงก็ไม่รู้อะ

นี่จะบอกว่าฝีไม้ลายมือของเชฟเกมนะคะ

โอ้โหนางมีเมนูใหม่มา
แล้วจะบอกว่าเชฟเกมเนี่ยอายุแค่ยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นเอง

ชื่อร้านว่า ข้าวหนม

ใช่แต่วันนี้เนี่ยกลับมาทั้งที

วันนี้ก็จะมีกุ้งทอดซอสมะขามครับ
มามาเริ่มอะไรดีคะเชฟเกมตอนแรก

แต่ว่าก่อนที่ทำซอสก็ต้องคันน้ำมะขามก่อนครับ

บีบให้เนื้อมันมาออกมาผสมกับน้ำอุ่นนะครับ

อ่าพิษทิ้ง

ซอสมะขามเปียกเนี่ยมีกุ้งเอาไปทำกับอย่างอื่นได้ไหม

ก็มีซอสเปรี้ยวหวานครับ เปรี้ยวหวาน นี่ชอบเลยชอบเปรี้ยวหวาน โอเคไว้วันหน้าเนาะค่อยว่ากัน
วันนี้ซอสมะขามเปียกก่อนนะคะคุณผู้ชม สามรส เชฟ แล้วไงต่อสามรสครับ ก็ใส่
เข้าไปใน ยังครับ ยังไม่ต้องผสมกันใช่ไหม

ยังไม่ต้องเปิดเตาด้วยเหรอคะเชฟ ยังครับ

ประมาณช้อนสองช้อนครับ

เดี๋ยวเราก็ค่อยปรุงรสแล้วกันเนาะเชฟ ต้องชิม

อย่างนี้น้ำตาลปี๊บเราต้องเคี่ยวตลอดเวลาไหม
ใช่ใช่อภิษเคี้ยวเลย เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว เคี้ยวเลยเหรอ เลยอะ ก็ออกกระทะยังไม่ร้อนพี่กา ยังยังไม่ร้อนเลยครับกระทะ
ของเชฟต้องหวานอะเชื่อไหม

ใช่ของเราเปรี้ยวหวานเค็มอร่อย

เคี่ยวให้มันเป็นยังไงอะ มันควรจะแบบ
ดูอะต้องให้มันประมาณไหน?

ให้สีรสเออสีมันต้องเป็นไงคะ เรา

คุณผู้ชมชอบเมนูนี้มากเลยมันง่ายมากเลย

เป็นเมนูที่แบบทำให้คุณลูกคุณสามีแบบว่าเวลารีบๆอะได้เลยนะ วัตถุดิบก็ ของเชฟเสร็จแล้วนะครับ
ของของเราก็เสร็จแล้วเชฟ อะของเราก็เสร็จแล้วอะตอนนี้นะคะเราก็เตรียมน้ำซอสเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ทอดกุ้งอยาก

ช่วงหน้าค่อยทอดเนอะเดี๋ยวช่วงนี้เราตักใส่จาน
ก่อน แล้วเดี๋ยวเจอ กันช่วงหน้าทอดกุ้งค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน โอเค ค่ะ โอ้โหเดี๋ยว
ชิมเผื่อ